ติดตามชมข่าวกันต่อกับข่าวเช้าไทยรัฐ
คุณอยู่กับพี่ทิศเป้และสองสอฮะสุดสกุลสุภัสรานะครับ ค่ะ

ช่วงนี้มาตรวจสอบคลิปหน่อย

สะเทือนใจสะเทือนสังคมมากนะฮะ ใช่ค่ะ เป็นคลิปเกิดขึ้นในซอยหนึ่งแถวดินแดง คือซอยเขาแคบๆนะคะซอย
เท่าไหร่ก็แค่รถสวนสองคันเท่านั้นเองแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึก
ได้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่คุณตาอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะขี่รถซาเล้งมา
อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาชนมาเฉียวแบบนี้

พอเกี่ยวกันแล้วตัวเองล้มลงแล้วตัวเองก็โมโหดูสิ
หลังจากนั้นคุณตาเขาก็ชำเรืองดูนิดนึง

แล้วก็ปั่นซาเล้งต่อไป
ต้องย้ำว่าคุณตาวัยแปดสิบสองแล้วนะ

แต่ทีนี้หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นกลับมาทำแบบนี้ค่ะ

ตามมาแล้วก็มาเตะคุณตามาต่อยคุณตา
ตอนคุณตาเนี่ยหล่นลงจากรถซาเล้งของตัวเอง

คลิปนี้ความยาว๑นาทีห้าสิบสองวินาที

เป็นคลิปช่วงเกิดเหตุและทำให้คุณตาสลบไป

ที่คุณตานอนอยู่กับพื้นเลือดไหลออกมาจากหัว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในซอยชาญเมืองแยกสองประชาสงเคราะห์ดินแดง
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดซึ่งเกิดอยู่ในซอย
และก็มีคนเอาไปแจ้งที่เพจแหม่มโพดำ

ตามหาว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใคร
ถึงมือตำรวจและเรื่องมันก็กระจายออกไป
ขออนุญาตเอาที่เพจแหม่มโพดำเขามาแชร์
แล้วเขาก็บอกว่าคุณตาอายุแปดสิบเก็บขยะ
ซาเล้งมาดีมีเด็ก
ขออนุญาตเซ็นเซอร์ตัวเองนะ

เล่นมือถือไปด้วยขี่มอไซค์ไปด้วย

แกก็งงชำเลืองมาดูเห็นว่าไม่เป็นไร

วิ่งตามมากระโดดถีบคุณตาหัวฟาดพื้นแน่นิ่งไปเลย
เฮียทำไม่ได้นะ

พิกัดเกิดเหตุซอยชาญเมืองแยกสอง
ประชาสงเคราะห์ดินแดง
แหม่มโพดำเขาบอกฝากแชร์ตามหามันด้วยค่ะ
จึงเป็นที่มาที่โลกโซเชียลได้เห็นคลิปนี้
แล้วบอกโอ้โหโจกลางเมาเตะคุณตาซาเล้ง
ถึงกับสลบเลือดออกและอาการคุณตาสาหัส
แล้วเขาก็มีการเอาภาพของผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเกี่ยวรถสาเล้งของคุณตา

เขาเล่นโทรศัพท์มือถือ
มือนึงมือนึงมือนึงบิดรถจักรยานยนต์
มือซ้ายถือโทรศัพท์มือถือนะคะ

นี่คือคลิปหนึ่งนะความยาว๑นาทีกว่า
แล้วดูสิเตะเองตัวเองล้มเอง

คลิปที่สองเนี่ยเป็นคลิปที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
มาดูเหตุการณ์เริ่มออกมาดูเหตุการณ์
แล้วก็เคลื่อนซาเล้งออกไป
ก็จะเห็นคุณตานอนอยู่กับพื้นสลบแน่นิ่งไปนานนะ

หลายคนไม่กล้าที่จะไปช่วย
เพราะว่าคิดว่าคุณตาตายแล้วหรือเปล่า

ค่ะเอาพูดถึงเรื่องของคดีกันก่อนแล้วกันนะคะ
ตอนนี้คนที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้นะคะ
ทราบชื่อแล้วนายนาราธรโสติยังอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในแหม่มโพดำเนี่ยนะคะ
เขาได้เข้ามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอก
กัมพลรัตนปทีปผู้กำกับการสอนอห้วยขวาง
ช่วงกลางดึกของวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง

ใช่เขารับสารภาพนะบอกทำลงไปเพราะโมโห

คุณตาแค่หันมามอง ไม่เห็นถามอะไรเลย ไม่ช่วยยกรถด้วย ครับ
เบิดอารมณ์บันดาลโทษะเห็นแบบนั้นค่ะ
ตามไปกระโดดเตะคุณตาถึงซาเล้ง
และก็พร้อมกันนี้นะคะยังย้ำว่าตัวเอง
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือตอนที่ขี่รถ

ซึ่งตนเองขอยอมรับผิด
เฉพาะเรื่องของการที่ไปทำร้ายร่างกายของคุณตา
แล้วก็จะช่วยค่ารักษาพยาบาล
และหลังจากนี้จะไปขอขมาคุณตาที่ขี่รถซาเล้ง
ที่สำคัญนะเจ้าหน้าที่จับไปตรวจปัสสาวะแล้ว
ก็ไม่มีผลการใช้สิ่งเสพติดนะครับ
นี่คือคำรับสาภาพของนายจอร์ดหรือนายนราธร
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อวานเข้ามอบตัวที่สนห้วยขวาง

ส่วนอาการของคุณตานะคะได้รับการเปิดเผยจากนางสาววนิดามณีพันธ์
ซึ่งเป็นลูกสาวบอกว่าตอนนี้อาการของคุณตาพ้นขีดอันตรายแล้ว

เพื่อตรวจดูความผิดปกติ

คุณตายอมรับว่าจำรายละเอียดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เพราะว่าอายุมากและสายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ
ได้พูดคุยกับผู้ก่อเหตุแล้วหมายถึงลูกสาวเนี่ยนะคะ
รับว่าครั้งแรกรู้สึกโกรธแต่ผู้เสียหาย
ได้ขอขมาโทษรับสารภาพว่าเป็นคนทำผิด
อีกทั้งช่วยเรื่องของค่ารักษา
ซึ่งก็เห็นว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ
จึงยกโทษให้แต่คดีความก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะคะ

ระวังเรื่องของการขี่รถและควรมีสติอยู่เสมอค่ะ
จากแหม่มโพดำเขาเอาคำรับสาภาพของนายจอร์ด
ไปโพสต์ไว้ในเพจของแหม่มโพดำแล้ว
เพราะว่าเป็นการรายงานความคืบหน้าไง
ว่านายจ้อเข้ามอบตัวแล้ว
ในเพจต่างเขาก็เริ่มขุดคุย
ว่านายจอร์ดเป็นใครเส้นใหญ่แค่ไหน
และเคยเกิดเหตุการณ์ทำเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่น
โอ้โหในเพจนี้มันพอสมควรเหมือนกันนะ
บอกว่าแท็กซี่ขับรถผ่านหมามัน
แล้วหมามันตกใจร้องแต่ไม่ได้ชนหมามันนะ
มันก็เล่นพี่คนขับซะเละเลย
คนแก่แถวนั้นมันก็มีวีรกรรมเยอะเลย
อันนี้คือในโลกโซเชียลเขาขุดมานะ
แต่ว่าถ้าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อ
แต่เพจอื่นเขาขุดชื่อนายจอร์ดมาเยอะแยะเลย
ที่ทำวีรกรรมอยู่แถวนั้นนะฮะ

ซอยชาญเมืองแยกสองประชาสงเคราะห์ดินแดง

สติสติครับคุณผู้ชมสติต้องมาก่อนนะครับ

ก่อนจะทำอะไรต้องสติก่อนนะครับ ใช่ครับ